งัดที่ทำการของธนาคารสามแห่ง

คนร้ายรายนี้ได้คากระท่อมเลยนะครับ

ก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งทีเดียวนะครับ
ทางด้านของนายวรวิทย์เทพวันอายุยี่สิบสองปีครับ

ถูกตำรวจภูทรสตึกที่จังหวัดบุรีรำเนี่ยนะครับ
ตามจับได้เขาไปอยู่กระท่อมกลางป่าเลย
แต่ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพวงจรปิดหน้าธนาคาร

คนร้ายเดินเข้าไปแล้วก็งัดเข้าไปขโมยเงินนะฮะ
ตำรวจจับได้นำตัวไปสอบประคำที่โรงพักนะครับ
เนื่องจากว่า ผู้จัดการธนาคารเนี่ยไปแจ้งความ
ว่ามีคนร้ายเนี่ยงัดธนาคารไปนะฮะ

เขาทำถึงสามแห่งในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะ

ตำรวจก็เลยแกะรอยจากภาพวงจรปิดที่เห็นนี่แหละครับ
ไปพบว่าคนร้ายเนี่ยตรวจสอบประวัติไปก็คือ
แล้วก็ออกติดตามตัวอย่างต่อเนื่องตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
จนกระทั่งจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
ก็สารภาพว่าก่อเหตุจริงงัดธนาคารเข้าไปขโมยเงินธนาคารสามแห่ง
นะก็คือวันที่หกสิงหาคมที่เห็นไปคลิปแรกเนี่ยตอนห้าทุ่ม นะฮะ
แล้วก็ขโมยเงินธนาคารกรุงไทยสาขาสตึกได้เงินไปในลิ้นชักเนี่ยหนึ่งพัน นะ
จากนั้นในช่วงกลางเดือนสิงหาคมสักสี่ทุ่มนะฮะ
ไปก่อเหตุงัดธนาคารกรุงเทพสาขาสตึกที่นี่ได้เงินไปเจ็ดร้อย
ครั้งล่าสุดเนี่ยนะสามสิบสิงหาคมตอนเที่ยงคืนกว่า
ก่อเหตุเอาไขควงงัดหน้าต่างเป็นตรงกระจกของธนาคารนะฮะแล้วก็มุดเข้าไป
ธนาคารที่ในย่านนั้นนะแล้วก็ไปขโมยเงินในลิ้นชักออกไปได้จำนวนหนึ่งเหมือนกัน
นะสามแห่งเลยนะครับแล้วเขาบอกว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าอะไร
ตกงานครับ ไม่มีเงินซื้อข้าวกิน อดหยากครับที่สำคัญ
ไม่มีเงินซื้อยาเสพติดไปเสพ อ่านี่แหละฮะสาเหตุหลักก็เลยตัดสินใจ
เข้าไปก่อเหตุได้ไปเจ็ดร้อยบ้างพันหนึ่งบ้างก็ไปซื้อข้าวซื้อยาไปเสพนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติเนี่ยฮะนายวรวิทย์เนี่ยนะเคยถูกจับคดีรักทรัพย์นะฮะ
ก็คือขโมยรถจักรยานยนต์มาก่อนในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
จะพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะฮะจากนั้นเดือนพฤษภาคมเนี่ย
ไปก่อเหตุงัดธนาคารแห่งหนึ่งที่สุรินทร์แล้วก็หนีมากบดานที่บุรีรำ
พอมาปุ๊บเงินหมดไม่มีเงินก่อเหตุต่อที่บุรีรำอีกสามเหตุการณ์
สุดท้ายก็โดนจับนะฮะก็น่าจะเข้าคุกเหมือนเดิม